จากเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า
สมุนไพรอย่างหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วย
แล้วก็กำลังนิยมตอนนี้คือฟ้าทลายโจร ค่ะ
ก็มีการที่จะเอามารักษาผู้ป่วยมากขึ้น
ตามแผนที่เขาวางเอาไว้ล่าสุดครับ
ปปศเขาร่วมมือกันกับกระทรวงยุติธรรมกับกรมราชธรรม
เอาเครื่องปั๊มยาบ้าที่ถูกจับกลุ่มจากผู้ผลิตยาบ้าก่อนหน้านี้
มาปรับเปลี่ยนหัวผลิตแล้วก็มาอัดเม็ดเป็นฟ้าทลายโจร

ถามว่าเอาเครื่องยาบ้ามาผลิตมันกินได้ไหม
ท่านรัฐมนตรีก็เลยกินโชว์ซะเลยคุณผู้ชม
นี่ผมบอกว่าผมทำความสะอาดเรียบร้อย

ไม่ได้มีส่วนผสมหลงเหลืออยู่ ล้างออกหมดแล้ว

เมื่อวานคุณผู้ชมที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
และปรับปรามยาเสพติดนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรี

ท่านก็ไปตรวจเยี่ยมการทดสอบทดลองการผลิตฟ้าทลายโจรแบบอัดเม็ด
จากเครื่องปั๊มยาบ้าที่ยึดมาจากผู้ผลิตก่อนหน้านี้
ก็มีหลายภาคส่วนไปร่วมกันตรวจสอบตรวจเยี่ยมกันไป
ซึ่งคือปปศเขากำลังจะเดินสายการผลิตฟ้าทลายโจรแบบอัดเม็ด
ซึ่งกำกับดูแลโดยโรงพยาบาลกรมราชธรรมนะฮะ
ซึ่งก็มีการ เอา บริษัทที่มีความชำนาญเรื่องของการทำยาสมุนไพรจีน
มาร่วมกันผลิตฟ้าทลายโจร
ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ซึ่งการดำเนินการเนี่ยเขาเริ่มทดสอบนะฮะจากเครื่องจักรที่เขาตรวจจับมาได้
แล้วก็ ช่างขององค์การเพศรัชกรรมเขาไปซ่อมเครื่องจักร
อันนี้เปลี่ยนหัวใหม่ต่างนานาจริงแล้วไอ้เครื่องที่ กลุ่มขบวนการค้ายา
เขาเอาไปผลิตยาบ้ามันเป็นอุปกรณ์ในการทำยาแหละ
แต่ว่ากลุ่มขบวนการเหล่านี้เขาไปเปลี่ยนหัวแล้วก็ปั๊มยาบ้าจำหน่าย
พอตรวจยึดมาก็กลับมาเปลี่ยนให้มันเป็นอุปกรณ์ผลิตยาเหมือนเดิม
ทีนี้พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะฮะปปสเองทางด้านของกรมราชธรรมเอง
ทางด้านของกระทรวงยุติธรรมเองก็เลยปรับเปลี่ยน
เอามาผลิตฟ้าทลายโจรเพื่อไปรักษาให้กับผู้ป่วย
ยืนยันเลยว่ากินได้นะฮะมันมีการผ่านกระบวนการต่างสะอาดปลอดภัย
แล้วก็เป็นมาตรฐานตามขององค์การเพศรัชกรรมกำหนดนะฮะ
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเครื่องปั๊มอัดยาฟ้าทลายโจรเนี่ยแท้จริงแล้ว
อย่างที่บอกไปมันคือเครื่องอัดยารักษาคนป่วยทั่วไป
แต่ผู้ค้าเขาดัดแปลงนะฮะความกังวลต่างคนที่ติดตามข่าวว่าท่าน
ท่านเอาเครื่องปั๊มยาบ้ามาปั๊มฟ้าทลายโจรแล้วคนกินฟ้าทลายโจรจะไม่เป็นอะไรเหรอ
ยืนยันยืนยันเลยว่ามันกินได้ซ่อมแซมแล้วทุกขั้นตอนสะอาดทุกซอกทุกมุมแล้ว
แล้วก็มีการกำกับดูแลจากทางด้านขององค์การเพศรัชกรรม
เดี๋ยวจะผลิตมาแล้วก็จะใช้รักษาผู้ป่วยในในเรือนจำที่ติดโควิดก่อนเป็นการด่วนนะ
หากเหลือก็จะแจกจ่ายให้กับประชาชนต่อไป
อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้ผู้ต้องขังติดโควิดกันเยอะ
ก็ต้องเร่งผลิตแล้วก็เอาไปรักษาผู้ป่วย

ฟ้าทลายโจรมันก็มีคุณสมบัติเรื่องของแก้ไข้แก้หวัดทั่วไปนะครับ
เขาบอกว่ายืนยันว่าเปลี่ยนหัวดูจากเม็ดแต่ละเม็ด
ยอทอยุติธรรม